ไปต่อกันที่เจ้าชายอารีบินอาฮุเซนนะคะ
หนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานฟีฟ่าค่ะ
ก็ถูกปฏิเสธจากสารกีฬาโลกนะคะ
เรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปค่ะ
ออกมาปฏิเสธคำอุทธรณ์ของเจ้าชายอารีบินอาฮุเซนแห่งจอแดน
หนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ที่ขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราว
จากกำหนดเดิมที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ
เนื่องจากมองว่าจะมีการกระทำที่ไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
โดยที่ผ่านมานะคะเจ้าชายอาลีก็ได้ยื่นอุทธรณ์ให้มีการเปลี่ยนคูหาลงคะแนนจากทึบเป็นแบบโปร่งใส
และก็เป็นคนจัดหามาให้ด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับคะแนนที่ออกมามากขึ้น
ด้านคาฟูอดีต แบ็คขวาทีมชาติบราซิลที่เคยคว้าแชมป์โลกสองสมัย
ขณะที่ถ้วยแชมป์ฝ่ายหญิงค่ะถูกเชิญมาโดยเรนาเต้ลินกอร์นะคะที่เคยคว้าแชมป์โลกกับเยอรมนีสองสมัย
โดยพิพิธภัณฑ์นี้ค่ะใช้เวลาการดำเนินการมากถึง สอง ปีด้วยกัน
ภายในก็เล่าถึงพัฒนาการของฟุตบอลโลกนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ก่อนจะกลายเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของโลก และก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งล่าสุดก็ถูกลดโทษแบนนะคะจาก แปด ปีเหลือ หก ปี